วันนี้ข่าวกีฬาก็คงต้องพูดเรื่องของอุ้มธีรทรบุญมาทัน

เพราะว่าทำผลงานได้ดีจริง

ต่อสู้ฝ่าฟันพิสูจน์ตัวเอง

จริงมีข่าวมาหลายวันแล้วว่าน่าจะได้เซ็นสัญญาถาวร
แต่ตอนนี้ไม่ใช้คำว่าน่าจะแล้ว
ใช้คำว่าเซ็นสัญญาถาวรอย่างเป็นทางการนะคะ
ที่จะอุ้มธีรทรบุญนาทันไปเล่นแบบยืมตัวอยู่หนึ่งฤดูกาล
ได้ประกาศออกมานะคะว่าคว้าตัวธีราทรบุญมาทันมาแบบถาวรแล้วนะคะ

ซึ่งเจ้าอุ้มในวัย ยี่สิบเก้า ปีก็สามารถยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมได้นะคะ
ทั้งฤดูกาลค่ะลงเล่นไป สามสิบ นัดรวมทุกรายการนะคะ
ซึ่งใน สามสิบ นัดนี้ค่ะทำได้ สาม ประตูนะคะแล้วก็อีก สี่ แอสซิสต์
ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนรวมไปถึงผู้บริหารของเมืองทองด้วย
ที่ให้โอกาสไปเล่นที่ญี่ปุ่นถึงสองปีด้วยกัน
นอกจากนี้ก็ยังได้เรียนรู้ระบบการเล่นใหม่ๆด้วยนะคะ
รวมถึงการสร้างสภาพร่างกายให้แข็งแกร่ง
แล้วก็บอกอีกด้วยนะคะว่าปี สองพันสิบเก้า ถือเป็นความทรงจำอันยอดเยี่ยม

และตัวเขาเองก็จะไม่ลืมปีนี้ไปตลอดชีวิต
ส่วนในปีหน้าฤดูกาล สองพันยี่สิบ หวังว่าจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง
และก็จะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อต้นสังกัดของตัวเองค่ะ
โดยเจ้าอุ้มเทียทรก็มีแพลนที่จะเดินทางกลับไปที่ญี่ปุ่น
หลังจากช่วงปีใหม่นะคะเพื่อไปเก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมค่ะ
ก่อนที่จะลงเล่นรายการแรกนะคะก็คือศึกเจแปนิสซุปเปอร์คัพ สองพัน

ซึ่งโยโกฮามาเอฟมารินอสแชมป์เจลีกค่ะ
จะไปพบกับแชมป์เอ็มเพอเรลส์ครับนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นทีมวิสเซลโกเบหรือว่าคาชิมะแอสเลอร์ค่ะ
และในปีหน้านี้นะคะเทียทรก็ยังมีโปรแกรมที่จะต้องกลับมาช่วยทีมชาติไทย

โดยทีมชาติไทยก็จะเปิดราชมังคลากีฬาสถานต้อนรับการมาเยือนของอินโดนีเซีย
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันด้วยค่ะเกมนี้ค่ะ